เฟซบุ๊กนึงเธอเป็นเจ้าของร้านขายกาแฟอยู่ที่พิศนุโลก
เธอก็เล่าให้ฟังนะว่ามีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้น
เพราะมีผู้ชายคนนึงมาพนมมือมาไหว้ยกมือขอข้าวกิน
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะขอดาย่าเป็นการทดแทนค่าข้าว
เห็นไหมคะที่นั่งอยู่หน้าร้านนั่นน่ะผู้ชายนั้นเธอถ่ายรูป
แล้วก็มาโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ซึ่งเนื้อหาใน เฟซบุ๊ก เนี่ยนะคะ
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่ามีชายแปลกหน้าคนนี้เสื้อลายสก๊อตเนี่ยมาขอข้าวกิน
เธอก็บอกว่าพี่เขามาขอข้าวกินพี่เขามีอาชีพเก็บขยะและรับจ้างทั่วไป
เราก็เลยบอกให้พี่เขาเข้ามารอในร้านเขาบอกว่าไม่เป็นไรครับตัวผมสกปรก
แล้วตอนที่เธอเอาข้าวให้เขาเนี่ยนะพี่เขายกมือไหว้ขอบคุณ
แล้วก็บอกว่าให้ผมไปดาย่าให้ไหมครับ แฮชแท็กคนไทยไม่ทิ้งกันนะ ครับ
เธอเอาข้าวผัดไข่ใส่แฮมเอาแกงเขียวหวานไก่
เอาขนมเอาน้ำดื่มมามอบให้กับผู้ชายคนนี้
บอกว่าเห็นใจนะสงสารรู้เลยว่าพี่เขาไม่มีตังค์จะซื้อข้าวกิน
นี่ค่ะเป็นอาหารที่เอาให้ผู้ชายตกงานที่มาขอข้าว
พอโพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปเนี่ยใน เฟซบุ๊ก ใน ทวิตเตอร์
คนก็มาชมถึงน้ำใจเจ้าของร้านกาแฟค่ะ
บอกว่าโอ้โหอ่านแล้วรู้สึกดีจังเลย
คนไทยไม่ทิ้งการยามทุกข์ยากยามวิกฤตแบบนี้
แล้วก็อวยพรให้เจ้าของร้านผู้โพสต์ที่เป็นเจ้าของร้านกาแฟเนี่ยนะคะ
กิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าคนแสดงความคิดเห็นกันมาเยอะเลย
บอกว่าอยากจะช่วยเหลือผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้มีข้อมูลเขาไหม
อยากจะจ้างงานเขาจังเลยอยากจะมอบสิ่งของมีเลขที่บัญชีไหมอยากช่วยเหลือ
นี่นะคะ เป็นน้ำใจของคนไทยในยามวิกฤตแบบนี้ค่ะ